นะ โอ้ยเมื่อกี้ไปฟังไอ้นี่มานะ ที่ช็อกพี่ป๋องก็ดิ เรื่องผีเดี๋ยวนี้ฟังแต่เรื่องผีโอ้ย อ๋อ อะไรโอ้โห ชอบ จังเลย เฮ้ย เรื่องผีไม่
ต้องไปฟังในรายการไหนหรอก โอ้ยพี่แค่ผมเห็นพี่ผมก็ช็อกแล้ว
ฉันมีแต่มันน่ากลัวนะเว้ย เฮ้ย

จะบอกให้ฟังถ้าหากใจไม่แข็งพออย่าฟัง

มาบอกกับผัวผัวก็ไม่เชื่อ

ก็เลยวางแผนจะจับผิดเมียว่าเมียมีชู้จริงไหม

บอกกับเมียว่าจะไปต่างจังหวัดสามวัน

ตื่นเช้ามาก็เก็บกระเป๋าใส่รถแล้วก็ขับรถออกไป
พอผัวขับรถออกไปเมียโทรเรียกชู้มาจริงๆ

แต่คนเป็นชู้ไม่รู้หรอกว่าผัวแอบดูอยู่
เออ โอ้เก่ง ผัวก็ตามขึ้นไป ติดๆไปถึงเคาะประตูห้องเลยเฮ้ยเป็นไง
เปิดประตูอย่างนี้นะเปิดประตูอย่างนี้
เมียก็เปิดประตูแล้วผัวหาใหญ่เลย
ไหนแกเอาชู้ซ่อนไว้ไหนบอกมานะแกเอาชู้ซ่อนไว้ไหน

ก็หาไม่เจอ เห็นหน้าต่างเปิดอยู่ ผัวชะโงกหน้าลงไปดู
มีผู้ชายยืนอยู่ข้างล่าง ด้วย ความโกรธความโมโห โอ้โหเต็ม เต็ม
ผัวยกตู้เสื้อผ้าทั้งใบอะ ทุ่มลงไป โดนคนข้างล่างตายคาที่ โอ้โห เออ

เออ พอตกกลางคืนก็มีผีสามตัวคุยกัน

ไอ้ผีตัวแรกก็ถามว่าแกเป็นอะไรตาย

เออไอตัวแรกก็บอกว่าผมหัวใจวายตายเพราะผมจับได้ว่าเมียมีชู้ โอ้

เฮ้ยก็หันไปถามอีกตัวแล้วแกล่ะเป็นอะไรตาย

เขาบอกผมแอบอยู่ในตู้ไม่รู้ใครเอาตู้ทุ่มลงมาผมเลยตาย

สองตัวนี้ก็เลยหันไปถามอีกตัวหนึ่งว่าอ้าวแล้วแกเป็นอะไรตาย

ไอ้นั่นบอกผมเป็นบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายไม่รู้ใครมันทุ่มตู้ลงมา

เออ

เรื่องผี ไม่มีใครเกินน้าผม

ล่าเรื่องผีเนี่ยแหม พี่นุ้ย เออใจหาย
นี่ เรื่องผีนี่

ผีเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เร้นลับ

มานี่มานี่มานี่มานี่ไม่มายืนตรงนี้

ก็ไปตามพระ

ทำมาก็ นี่เลย ก้านมะยม อ่า

บไอ้นั่นก็ร้องปาดปั๊บปั๊บปั๊บสักพักสงบอีกแล้ว

มีวันเหมือนกัน เคยร่ำเคยเรียนมา ถูก

เลยมาเลยทำพิธีแล้วปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บสักพักจัดเลยปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บผีร้องอ้ายออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกออกแล้วแป๊บเดียวผีออก เน่ นี่เจ๊ เรื่องผีเจ๊ก็น่ากลัว เจ๊ วันนี้เจ๊เรื่อง ผีมันยังไง เจ๊ คะ อะ เจ๊ก็มีเหรอ เนี่ย มีเหรอ โอ้โห เมาก็ เมา นะ
ตอนก่อนนู้นอยู่ชนบุรี
แล้วก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพใหม่
มีอยู่วันหนึ่งไปนั่งรอรถเมล์มันดึกแล้วอะ
สักตีหนึ่งตีสองได้บรรยากาศวังเวงมาก

เปลี่ยวมากแล้วเจ๊นั่งอยู่คนเดียวอะ
อยู่ดีๆก็มีหมาสองสามตัวแล้วเดินมานะ
มันมองเจ๊แล้วมันก็หอน

เจ๊ก็คิด มันหอน ใครวะ เอาไงกลัวเนี่ย

สักพักหนึ่งก็มีมาอีกหลายตัวเลย
เห็นหน้าเจ๊แล้วมันก็หอน

สักพักหนึ่งมีรถเมย์
มีรถเมย์แบบค่อยเลื่อนมา

รถเมย์ค่อยๆเลื่อนผ่านหน้าเจ๊
เจ๊ก็ได้แต่กรี๊ดหมาก็หอน
เจ๊กรีดอ้าว
หมาก็หอน
สักพักหนึ่งเจ๊ได้ยินเสียงแบบโหยหวน เฮ้ยมันว่า

มึงจำไม่ได้หรือไง เมื่อวานเนี่ยสองผัวเมียที่ด
เจ๊เจ๊เจ๊รู้ เรื่องไหม เจ๊รู้เรื่องเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สองคนผัวเมียที่ เออ นะ คอนโด เฮ้ยที่ลงข่าวเหรอ เออกูวิ่งไปดูมากูจำได้เลย เออตายคู่กันเลยไอ้ผัวจะมีหนวดยาว ไอ้ผมเมียคู่กันเลยตายอะ
วผู้หญิงนี่ขาวๆเซ็กซี่หน่อย แล้วกูไปเปิดดูน่ะมันใส่ชุดนอนทั้งคู่เลยอะ เล่าทีหลังระวังมั่ง อะไร ทำไม นะ นะ ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ ผู้หญิงอะผู้หญิงลักษณะเป็นไงอะ เออขาวขาวอวบ
สวยๆหน่อย แก้มป่องๆอะ แก้มแก้มป่อง ๆแล้วผู้ชายอะ
นะ ฮะ ฮะ เออ ซื้ออะไรจ๊ะ
เออ เฮ้ย เออใช่แล้วใช่แล้ว
คุณพระมีผีบุกร้านเราซะแล้ว
แถมยังมาถึงสองตนอีกด้วยโอ้โห
งานนี้แกงป่วนจะทำอย่างไร
ช่วงหน้ามาชมกันต่อ